ของเพชรเอกทำได้ดีครับ เริงชัยยังไม่ละความพยายามพยายามจะเบียดเข้ามาเล่นงานฐานล่างแต่รู้ทันเลยครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาสวนจังหวะล็อกในไล่แขนเลิงชัยตีด้วยของซ้าย
ครับต้องแยกออกมาอีกครั้งครับ ด้านเริงชัยเดินโอ้โหกระเตะครับ
เตะฝังเลยครับอย่างที่คุณสุภชินเรียนครับ
คมจริงๆครับแข้งขวาของเพชรเอก
ขนาดนี้ยื้อกันมาจนถึงยกสุดท้ายห้ายกแล้วนะครับ

ยังเร็วแล้วก็ยังแรงอยู่เลยครับแข้งขวา

บุกอีกทีทิ้งด้วยหมัดขวา

ขวาเอาเบิ้ลเลยครับโอ้โห

คู่เอกนำรายการครับเพชรเอกปอฉลาด
จากจังหวัดสะแก้วครับในมุมแดง

พิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัมครับ

ไม่ยอมแพ้รุ่นน้อง สมศักดิ์ศรี Ladies and gentlemen, after five rounds of action, we go.